ที่มาในวันนี้ก็มาในนามตัวแทนของเจ็ดพรรคการเมือง
ฝ่ายที่สนับสนุน ประชาธิปไตย นะคะ
ซึ่ง เป็นการมาติดตามเรื่อง
เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาที่พรรคเพื่อไทย
ได้มายื่นหนังสือถึงคสช.
เพื่อเรียกร้องให้เปิดเผย รายชื่อ
กรรมการสรรหาสวกระบวนการและก็งบประมาณที่ใช้ทั้งหมด
และวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม
ก็ได้รับหนังสือตอบจากสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี
ว่าหนังสือดังกล่าวของพรรคเพื่อไทยนั้น
ได้ยื่นเสนอต่อประธานหัวหน้าคอสชคือนายกรัฐมนตรี

รายชื่อกรรมการสรรหาสวทั้งหมด
ก็ได้ระบุว่าคสช.จะต้องแต่งตั้งบุคคลซึ่งมีคุณวุฒิในหลาย
คนมาเป็นกรรมการสรรหาสว.
เก้าถึงสิบสองคนที่ตั้งมานั้นมีกี่คนกันแน่

คุณสมบัติตรงตามรัฐธรรมนูญหรือไม่
เพราะเราสงสัยมากเลยว่าจากที่เปิดเผยรายชื่อ
มาทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ คนนั้น ก็ล้วนแล้วแต่เป็นคนที่คุ้นหน้า แล้วก็มีการปฏิบัติตามขั้นตอนหรือไม่ ซึ่งกระบวนการขั้นตอนประชาชนก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้เลย เพราะฉะนั้นวันนี้เราถึงมาทวงถาม
คสชประมาณของประชาชนภาษีของประชาชน
นะครับในการที่จะยกมือนะฮะเลือกนายกพรุ่งนี้ สองร้อยห้าสิบ ท่านเนี่ยฝาก
ไว้เลยครับนะเรื่องของสวนะฮะสองร้อยห้าสิบท่านเนี่ยท่านจะมีความละอายแก่ใจมากน้อยแค่ไหน

อันนี้ต้องฝากเรียนไปถึงบรรดา สองร้อยห้าสิบ สวด้วยนะครับ ขอบคุณครับ